สวัสดีครับจับตาเตือนภัยในวันนี้มาเตือนกันหน่อยนะครับสำหรับใครที่เดินทางไปสัมผัสลมหนาวอากาศเย็นบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยจะกลับเข้ามาในพื้นที่กรุงเทพมหานครผ่านตามเขาต่างๆผ่านตามจุดที่มีต้นไม้ต่างๆอาจจะต้องระวังครับเพราะว่าหลังจากนี้หมอกจะเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับเกิดอะไรขึ้นมาดูกันหน่อย
ขณะนี้เองเนี่ยนะครับปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดอากาศหนาวเย็นบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยภาคเหนือภาคอีสานก็คือบริเวณความกดอากาศสูงกำลังแรงนะครับก่อนหน้านี้มีการแผ่ลงมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็แผ่ลงมาแรงสุดในช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมาหลังจากนี้เนี่ยนะครับก็ค่อยๆอ่อนกำลังลงอย่างต่อเนื่องแน่นอนครับการอ่อนกำลังลงแบบนี้เนี่ยนะครับก็จะทำให้มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่ามรสุมฤดูหนาวนั้นอ่อนกำลังลงไปด้วยสิ่งที่จะเข้ามาทดแทนความหนาวเย็นก็คือเรื่อง
ของความชื้นนั่นเองครับสิ่งนี้เนี่ยนะครับก็จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศเกิดขึ้นนะครับคลื่นลมในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ก็จะอ่อนกำลังลงนะครับฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้จากก่อนหน้านี้ไปตกแถวๆบริเวณทางตอนล่างก็จะค่อยๆเลื่อนขึ้นมาตกบริเวณทางตอนกลางและตอนบน
แน่นอนครับความชื้นเข้ามาเจออากาศเย็นแบบนี้ก็จะทำให้เกิดหมอกหนาเกิดขึ้น
การใช้รถใช้ถนนต้องระวังหน่อยนะครับเพราะว่าตามยอดเขายอดดอยต่างๆ เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งจากหมอกเหล่านี้มีวิธีอย่างไรเพื่อที่จะลดอุบัติเหตุบ้างมาฟังกันดีๆนะครับมีสามข้อหลักๆดังนี้ครับข้อหนึ่งเนี่ยนะครับรักษาความเร็วในการวิ่งฝ่าหมอกนะครับให้ความเร็วนั้นลดลงจากปกติประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าหมอกนั้นก็จะทำให้ถนนลื่นความเสียดทานน้อยลงนะครับทีนี้เนี่ยนะครับอย่างที่สองก็คือรักษาระยะห่างระหว่างรถคันข้างหน้านะครับถ้าหากมีการ
ฉุกเฉินจะได้ทิ้งระยะไว้ได้ทันนะครับควรที่จะกะให้ห่างประมาณสี่วินาทีครับอย่างที่สามครับรักษาเส้นทางในการขับรถนะครับไม่เปลี่ยนช่องทางไปมานะครับและที่สำคัญสังเกตไฟของรถคันหน้าดีๆนะครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนนะครับเพื่อที่เราจะได้มีการวางแผนแล้วก็เตรียมตัวการขับรถได้อย่างถูกต้องแล้วก็เพื่อที่จะไม่เกิดอันตรายต่อเราเองรวมไปถึงรถคันอื่นๆที่ใช้เส้นทางเดียวกันนะครับและนี่คือจับตาเตือนภัยที่
ให้ทุกคนในค่ำคืนนี้ครับผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ